เตรียมหัวร้อนได้เลยฮะ คุณยายคุ้ยของเก่าคุ้ยขยะเก็บพวกลังเก็บพวกขวดอยู่

มาลื้ออะไรตรงนี้เนี่ย ผมไม่อนุญาตให้นะ เก็บไม่ได้นะครับ
ไปเลยไปเลยครับ ไปตรงนู้นเลยยายไปเลยไปตรงนู้นเลยยาย

ยังไงเนี่ยงง อ่าอ่า โอ้โหถ้าดู ไม่จบนะหัวร้อนไป แล้วคุณผู้ชม ฮะเนี่ยตอน แรกเขาเห็นคุณยายคนนี้มาเก็บของเก่าอยู่ เออใช่ ใช่
คุยขยะคุยนู่นคุยนี่อยู่ไล่เลย
ยายอย่ามาค้นตรงนี้นะแก่แล้วอย่ามาคุ้ยขยะแบบนี้
โอ้โหพลิกกลับว่าพาคุณยายมาที่ร้านเขาฮะ
แล้วก็เอาพวกขนมปังปิ้งให้ยายกิน
บอกหลังจากนี้ยายไม่ต้องมาคุยแล้วเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้เลย
จากตอนแรกชาวเน็ตเกือบจะด่าแล้วนะ